เมื่อช่วงสงกรานที่ผ่านมานะครับก็มีนักศึกษาสาวคนหนึ่งเขาออกไปเล่นน้ำสงกรานกับเพื่อน
ฉวยโอกาสตอนที่ไม่มีคนอยู่บ้านเข้าไปขโมยของ
แต่มีน้องหมาอยู่ที่บ้านเป็นพันปอมน่ารักชื่อว่าเจ้าถ้วยฟู
เออกำลังเป็นลูกหมาเห่าเอาโจรเข้ามาก็ต้องเห่าใช่
โจรจับกดน้ำตายแล้วเข้าไปขโมยของคุณผู้ชมนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เป็นหอพักนะฮะชั้นเดียวครับที่ตำบลหมาแข้งนะฮะ
ของเขตเทศบาลนครอุดรธานีครับนายนัทธวุฒิจงนอกอายุยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็นางสาวมณฑิลาอันทปัญญาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัย
ในพื้นที่พอมาเจอโอ้โหโศกเศร้ามากเลยครับนะฮะ
มีเพื่อนนักศึกษาที่อยู่ในหอพักเดียวกันก็มาดูแล้วก็มาให้กำลังใจ
ดูสิน้องหมาเนี่ยตัวนิดเดียวเองเจ้าถ้วยฟูอายุสี่เดือนเศษ
สุนัขพันธ์ปอมเมอเรเนียนถูกคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์จับกดน้ำตายอย่างน่าเวทนาครับ
นะอยู่ในถังน้ำสีดำภายในห้อง โดยเฉพาะนางสาวมนทิราเนี่ย
ร้องไห้ค่ำครวนเพราะว่าเธอก็เสียใจเธอก็เลี้ยงของเธอมาอืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบห้าเมษายนตอนกลางคืน
ไปเล่นน้ำกับเพื่อนนะครับ นายนัทวุฒิก็บอกว่าตัวเองกับนางสาวมณฑิราเนี่ย
เป็นเพื่อนกันไปเช่าห้องอยู่กันกับเพื่อนรวมสามคน
อยู่กันมาหนึ่งปีแล้วนะฮะแล้วก็เลี้ยงสุนัขเอาไว้สองตัว
มีเจ้าถ้วยฟูกับเจ้าดุ๊กดิ๊กก่อนออกไปเล่นน้ำกับเพื่อน
ก็ยังเห็นเจ้าถ้วยฟูเล่นอยู่ในห้องกระทั่งกลับมาพบว่าเอ๊ะ
ห้องเนี่ยโดนงัดเจ้าถ้วยฟูหายไปไปดูในห้องน้ำ
อ้าวถูกกดน้ำตายครับ ส่วนนางสาวมณฑิราเล่าทางน้ำตาบอกว่า
รักเจ้าถ้วยฟูมากนอนกันทุกคืนครับไม่เคยนึกเสียดาย
เสียทรัพย์สินที่คนร้ายขโมยไปแต่เสียใจต้องมาเสียเจ้าถ้วยฟู
นะฮะเพราะว่าความแสนรู้น่ารักของมันนะฮะ
ก็มีการเปิดคลิปที่บันทึกเอาไว้ให้ดูด้วยนะครับ
กินได้ นั่งลง นั่งลงก่อน ขอมือหน่อย หิวไหม

ฮิวอุ่อหิวอท
เขาฉลาดค่ะแล้วก็แสนรู้สอนอะไรก็รู้เรื่องค่ะ

ก็ น้อง
เล็กเองค่ะถ้าจะถ้าจะเอาน้องไปขังไว้ในห้องหรือว่าอะไร

เอาไปขังไว้หรือเอาไปยังไงปิดเอาไว้ในห้องน้ำมันก็

นะฮะส่วนสาเหตุที่คนร้ายน่าจะฆ่า
ถ้วยฟูเพราะว่ามันอาจจะส่งเสียงเห่า
เพราะว่ามีคนแปลกหน้ามาในห้องนะครับ

ราคาสองหมื่นกว่าบาทกระเป๋าเงินที่ข้างใน

ตอนนี้ตำรวจก็รู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
เบื้องต้นกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ